ไปดูความคืบหน้าการนำร่างของผู้หญิงชาวไทยที่ไปเสียชีวิตที่โอมานกลับมาที่ประเทศไทยนะฮะ
พี่สาวกับเพื่อนสนิทนะครับเนี่ยครับอันนี้เป็นภาพของผู้เสียชีวิตตอนเธอยังมีชีวิตอยู่
ไปขอรับศพจากกงศูนย์แล้วนะครับหลังจากไปจ่ายเงินค่าขนส่งนะครับที่จะต้องนำศพกลับมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ถาม ถามแบบถามลอยๆว่าผู้ชายชาวโอมานคนนั้นเนี่ย จิตใจทำด้วยอะไร ถึงทำได้ขนาดนี้นะฮะ อืม
แล้วผู้ตายเนี่ยนะเป็นเสาหลักเลี้ยงดูครอบครัวที่อยู่ในประเทศไทยครับ
จากกรณีที่เมื่อวานนี้ครับเรานำเสนอเรื่องราวของนางสาวสุภรัตน์ งันลาโสมนะครับ
หรือว่าคุณแพลวเนี่ยที่ตกมาจากตึกชั้นห้าเสียชีวิต
หลังจากเธอทะเลาะกับแฟนนุ่มชาวโอมาน
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีครับไปพบกับนางสาวปวริสามุ่งงามหรือว่าออย

เธอก็เล่าบอกว่าเธอกับครอบครัวเนี่ยอยากรู้ข้อเท็จจริง
แล้วก็ขอความเป็นธรรมให้กับแพลวด้วย
จึงวิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเร่งติดตามคดีให้หน่อย
ที่สำคัญนะแพลวคนตายเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัว
หาเงินมาเนี่ยมาเลี้ยงดูห้าชีวิตนะ
ซึ่งตอนนี้ครอบครัวขาดรายได้ไปเลยครับ
ส่วนการที่จะนำร่างของแพลวกลับบ้านเกิดนะฮะ
ก็โพสต์เฟซบุ๊คขอความช่วยเหลือกระทั่งนายเพชรสหรัฐครับ
นักร้องชื่อดังเนี่ยยื่นมือมาช่วยครับ
มีพี่เพชรสหรัฐนะคะยื่นมือเข้ามาช่วย
บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยค่าใช้จ่ายค่ะก็
ก็เป็นไปตามที่ที่โพสต์นะคะในเฟสค่ะแล้วก็ก็มี
มีประเด็นต่างออกมามันมีคำพูดหลายคนนะคะ
เราเราอยู่เมืองไทยเราไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงคืออะไร
แต่ที่เราได้รับฟังมาก็คือเพื่อนโดนตีนะเรามี
เรามีทุกอย่างที่เราได้ฟังมาก็คือเป็นคลิปนั่นแหละแล้วบางคนเขาก็บอกว่าไม่ได้โดนตีโดดเอง
แต่ทางครอบครัวแล้วออยออยก็ปักใจว่าเพื่อนเราไม่น่าจะทำแบบนั้น
เท่าที่ได้ฟังมาผู้ชายคนนี้เป็นคนขี้หึงอารมณ์ร้าย
แล้วก็ตีกันหลายครั้งแล้วแค่นั้นเองจากเพื่อนที่เขาแบบ
จากคนที่เขาคุยกันตลอดใครจะมองออยยังไงไม่สนออยขอแค่ว่าครอบครัวเขาอะ
เขาก็ยังเชื่อในสิ่งที่แบบออยทำออยทำด้วยใจ
เงินทุกบาททุกสตางค์ก็เข้าครอบครัวเขาหมดค่ะ นางสาวคุณาไทยมานันทีนะครับ
พี่สาวของผู้เสียชีวิตขอความเป็นธรรมนะ ขอความเป็นธรรมให้กับน้องสาวทั้งน้ำตาเลย
หลังจากทราบข่าวการเสียชีวิตของน้องสาวเธอเสียใจและตกใจมาก
เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยเหลือหน่อยเพื่อความเป็นธรรม
ให้น้องสาวเธอให้ครอบครัวของเธอ ที่สำคัญฮะเธอเป็นห่วงตรงนี้
คือพ่อเธอเนี่ยนะครับเป็นผู้ป่วยจิตเวทอยู่บ้าน
พอทราบข่าวจากทางทีวีพูดเลยเดี๋ยวพ่อตามไปอยู่ด้วย
นี่แหละครับคุณผู้ชมมันซ้ำลงตรงนี้แหละ
ฟังแล้วทำใจไม่ได้ครับเป็นห่วงพ่อมาก
ก่อนหน้านี้สามวันน้องสาวนะครับยังโทรติดต่อมาหาเธอแล้วบอกว่า
ขอคุยกับลูกหน่อยคิดถึงมากเลยนะ
เชื่อว่าอันนี้แหละอาจจะเป็นลางสังหรณ์เหมือนกัน
ทำใจไม่ได้นะคะ ตกใจพ่อก็เป็นจิตเวทด้วย
ค่ะ ตอนนี้ก็คือพ่อก็ทราบเรื่องเลย
พอทราบแต่ว่าตายแต่หนูก็ดูข่าวพ่อดูข่าวแล้วอาจจะรู้แล้วล่ะ
ว่าเป็นอะไรตายพ่อก็ทำใจไม่ได้พ่อก็บ่นเหมือน
บุตรบอกว่า รอหนูนะรอพ่อนะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะตามไป
พอบ่นนะ ก็เลย ตอนนี้นะญาติพี่น้องน่ะอยู่ด้วยเลย
ก็เลยอยากให้น้องนี่กลับมาเผาอยู่บ้านเรา
แค่นั้นแล้วก็อยากรู้ว่าทำเพื่ออะไร
คุณผู้ชมครับคุณออยไปที่กรมการกงศูนย์กระทรวงการต่างประเทศครับ
ยื่นหนังสือขอให้ช่วยเหลือช่วยพาร่างของแพลวเพื่อนของเธอ
กลับประเทศไทยฮะ ขณะที่คุณณัฐพล นีรพัฒนากุลนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับเขาได้ไปสอบถาม
คุณผู้ชมฮะลองฟังนะฟังคนที่อยู่ที่นู่นนะ
มีปากเสียงกันที่ชั้นล่างของอาคารสูงห้าชั้นหลังนั้น
จากนั้นทั้งคู่ก็ขึ้นไปที่ชั้นห้า คือเพื่อนจะกลับห้อง
แต่ระหว่างทางมีการทะเลาะกันจนสุดท้ายนะครับแพลวเนี่ยตกลงมาที่พื้น ชั้นล่างกระแทกพื้นเสียชีวิตครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครรู้ว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยตกลงไปเองหรือถูกจับโยนลงไปกันแน่
ส่วนแฟนนุ่มหลังก่อเหตุก็เข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับอยู่ระหว่างการดำเนินคดี
ส่วนร่างของแพลวตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับยืนยันจะไม่มีการเผาร่างของแพลวอย่างแน่นอน
ทั้งนี้นะครับจากการที่เขารู้จักกับแพลวแล้วก็แฟนนุ่มนะครับ
พบว่ามักจะมีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยแหละ แล้วก็มีถึงขั้นลงไม้ลงมือหรือไม่นั้นเนี่ยเขาไม่รู้ฮะ ก่อนที่น้องเอ่อน้องแก้วอะค่ะเขา เขาจะ ครับ
ส่วนครอบครัวของคุณแพลวผู้เสียชีวิตนะครับที่อยู่ที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร
วันนี้นางจุรีรัฐเทพอาจนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครท่านสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ลงพื้นที่ไปพูดคุยไปช่วยเหลือไปเยียวยาเบื้องต้นนะครับ
คือท่านยืนยันว่าจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่คาดว่าจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์แหละ
ถึงจะนำร่างของแพลวกลับมาถึงประเทศไทยได้
ขณะที่น้องภูมิฮะน้องภูมิเป็นลูกชายคนโตอายุสิบสองขวบของคุณแพลวเนี่ย
พอรู้ข่าวก็ให้ย่าพามาที่บ้านเพื่อจะมาดูหน้าแม่นะครับ
แต่พอมาถึงก็ผิดหวังย่าก็เล่าบอกว่าน้องภูมิเนี่ย
เคยพูดให้ฟังว่าแม่เคยบอกว่าแม่สร้างบ้านเสร็จจะรับไปอยู่ด้วยนะ
เขตสองพรรคเพื่อไทยนะครับได้พูดคุยกับคุณสุชาติชมกลิ่น
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็รับเรื่องไว้แล้วนะครับ
อยู่ระหว่างการประสานงานกับกระทรวงการต่างประเทศ
จะนำร่างกลับไทยนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายให้นะครับ